แทบจะไม่น่าเชื่อเลยว่ายุคนี้พศนี้ยังมีบ้านที่ไม่มีไฟฟ้าใช้

บ้านกับเสาไฟเนี่ยมันห่างแค่สี่ร้อยเมตร

ไฟไม่มีใช้ค่ะมืดค่ำมาทีไรลำบากกันทั้งบ้านคุณผู้ชมค่ะ
เดี๋ยวไปดูคลิปไปดูภาพกันหน่อยค่ะว่าโอ้โหมันลันทดขนาดไหนค่ะ
ตรงนี้ลูกสาวกำลังทำรายงานส่งครูครับ
แล้วก็น้องแฮทริกกำลังหัดเขียนหัดวาดรูป

แล้วตรงที่มีแสงสว่างนะฮะจะเป็น
ใช้มาเกือบ สามปีนะฮะ ตอนนี้ต้องบอกว่า
หลอดเริ่มเสื่อมนะฮะ
คุณผู้ชมเป็นไงมืดมาก
จุดเทียนจุดเทียนนี่มันจริง
ไหนพศไหนแล้วเนี่ยนะคะตามในคลิปเลยคุณผู้ชมบ้านหลังนี้ไม่มีไฟฟ้าใช้ค่ะ
ลูกทั้งสองคนน้องเนี่ยโอ้ทำการบ้าน

ไฟก็สลัวทำรายงานส่งครูค่ำมืดไม่ได้เลยคุณผู้ชม
ผู้เป็นพ่อเนี่ยก็คือขอถ่ายคลิปนี้ละกัน
ให้เห็นความลำบากในตอนค่ำคืนของบ้านพวกเขาที่ไม่มีไฟฟ้าใช้ค่ะ
เจ้าของคลิปนี้คือนายประดิษฐ์ควรนอกอายุสามสิบเก้าปีนะฮะ
อยู่บ้านเลขที่หนึ่งศูนย์สามหมู่สิบสองบ้านสงเปือยตำบลบึงเนียม
ฟังดีอยู่อำเภอเมืองนะจังหวัดขอนแก่น
พาเดินดูสภาพบ้านเก่าแล้วก็ซุดโทรมคุณผู้ชม
ที่สำคัญเขาไม่มีไฟฟ้าใช้ไม่ได้เพิ่งวันนี้พรุ่งนี้นะ

ปีเลยเหรออยู่กันยังไงเนี่ย
เขาต้องใช้แผงโซล่าเซลล์ค่ะส่องสว่างในยามหัวค่ำเท่านั้น
ทีวีเหรอไม่มีตู้เย็นเหรออย่าหวังเลย
แล้วก็เครื่องใช้ไฟฟ้าต่างแทบจะไม่ได้มีคุณผู้ชม
เพราะมันไม่มีไฟ รอบบ้านเขานี่นะเป็นทุ่งนา
แล้วอย่างที่บอกไปว่ามันเจ็บใจเหลือเกิน
บ้านเขาอยู่ห่างจากเสาไฟสี่ร้อยเมตรเท่านั้น
แต่ไม่สามารถนำไฟฟ้าเข้ามาถึงบ้านได้ค่ะ
และที่สำคัญบ้านหลังดังกล่าว

อยู่อำเภอเมืองขอนแก่นห่างจากตัวเมืองห้ากิโล
คือห่างจากตัวเมืองไม่เท่าไหร่แต่เสาไฟเนี่ย

คืออย่างนี้หลายคนก็ตั้งคำถามเหมือนคุณว่า
แล้วทำไมมันถึงไฟไปไม่ถึงบ้าน
นายประดิษฐ์เขาบอกว่าเขาแล้วก็ครอบครัวนี่นะ
ย้ายมาสร้างบ้านตรงนี้เกือบสิบปีแล้วคุณผู้ชม
หลังจากนั้นขอบ้านเลขที่ตั้งแต่ปี สองพัน

แหมบ้านเขาก็ไม่ได้ไกลปืนเที่ยงขนาดนั้น
ขอเรื่องไฟเนี่ยทำไมไม่ได้
เขาก็เลยโพสต์คลิปเข้าไปในกลุ่มร้องเรียนของขอนแก่น
ขอความช่วยเหลือจากหน่วยงานหน่อยดีกว่า

การไฟฟ้านี่นะส่วนภูมิภาคก็บอกว่า
ระยะห่างจากบ้านเนี่ยมันไกลจากเสาไฟต้นสุดท้ายอยู่มากเลย

การไฟฟ้าช่วยได้แค่หนึ่งร้อยสี่สิบเมตรเท่านั้น
ส่วนที่เหลือออกคนละครึ่งกับการไฟฟ้านะ
เออเขาก็เลยบอกว่าแล้วเขาจะเอาตังค์ที่ไหนไปออกคนละครึ่งกับการไฟฟ้าล่ะ

ไปขอกับทางเทศบาลแล้วกันว่าพอจะมีงบช่วยเหลือหรือเปล่า

เทศบาลบอกว่ายังไม่มีงบเพราะว่าอะไร
งบที่ได้มาทำเสาไฟไปหมดแล้ว

ล่าสุดค่ะนายประจวบรักแพทย์
อำเภอเมืองขอนแก่นลงพื้นที่ตรวจสอบบ้านหลังดังกล่าวแล้วนะคะ
ท่านยืนยันว่าจะให้ความช่วยเหลือค่ะ
เบื้องต้นมีการนำแผงโซลาเซลมาติดให้
พอที่จะมีแสงสว่างให้กับเด็กได้ใช้ทำการบ้าน
ซ่อมแซมที่พักใหม่ให้ด้วยเพราะว่าโอ้สภาพก็ซุดโทรมเหลือเกิน
แล้วน้องหนูสมัยนี้คุณผู้ชมการเรียนเนี่ยเขาใช้แบบโอ้โห
เทคโนโลยีใช้สื่อโซเชียล
อันนี้อย่าว่าแต่สื่อโซเชียลเลยทีวีเขายังไม่มีดูเลย

ต่างจังหวัดเขาไปสร้างบ้านอยู่ในพื้นที่แบบมันห่างไกล
แต่ก็ ไม่แต่มันนานเกินไปแบบนี้มันเก้าปีนะ
คุณลองคิดดูนะ เอาเป็นว่าหน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็ลงไปให้ความช่วยเหลือเขาหน่อยแล้วกันนะ

ไฟต้นสองต้นที่จะไปถึงบ้านประชาชนนะ

ฝากท่านผู้ว่าเร่งรัดให้หน่อยละกันนะฮะ